ไม่อยากจะเห็นรถตู้วิ่งข้ามจังหวัดเลย
เพราะว่าหลายครั้งมันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
แต่บางคนก็บอกว่ามันก็จำเป็นนะ
มันสะดวกนั่งรถตู้บางทีกว่าจะรอรถทัวร์รถโดยสารเนี่ย

เห็นถึงปัญหาจริงนะสำหรับการนั่งรถตู้
แล้วก็ข้ามจังหวัดนั่งรถตู้แบบระยะไกล
เขาบอกว่าเดี๋ยวรอสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีก สอง ปี
จะไม่ให้มีรถตู้วิ่งข้ามจังหวัดแหละเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะ
ส่วนวินรถตู้ที่จันทบุรีซึ่งเป็นวินที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
ก็เงียบเหงาบางตาเลยทีเดียวเชื่อว่าคนน่าจะกังวลใจ
ไม่กล้าใช้บริการหลังจากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
วินรถตู้โดยสารโรบินสันจันทบุรีเมื่อวานนี้เนี่ย

ผู้โดยสารไปใช้บริการน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
เชื่อว่าน่าจะยังคงกังวลจากอุบัติเหตุที่เพิ่งจะเกิดขึ้น
เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของช่วงวันหยุดยาวปีใหม่
คนก็ต้องรีบเดินทางกันแต่มันเงียบเหงาลง
แบบเห็นได้ชัดจริงๆนะคะ ถามว่าผู้โดยสารหายเยอะไหมเยอะเยอะเทีเดียวแหละเพราะว่าความมั่นใจของคนเนาะความมั่นใจของ
ผู้โดยสารที่จะใช้การเดินทางแล้วเพิ่งเกิดอุบัติเหตุด้วย ว่าบางคนขับจะได้พักมากมากน้อยแค่ไหน ผู้สื่อข่าวก็ลองไป

เขาก็บอกว่ายอมรับว่ายังกังวลจริงหลังจากรู้ข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แต่ก็จำเป็นต้องใช้บริการ

ผู้ใช้บริการรถตู้ดูหน่อยค่ะ
ผมก็อาจจะสังเกตคนขับรถหรือว่าจะดู
คิดว่าอาจจะตื่นตัวเองมันต้องเตือนตัวเองด้วยครับว่ามันอาจต้องแบบคือไม่หลับไม่อะไรอย่างนี้ก็
ต้องดูดูสภาพแวดล้อมด้านข้างด้วยครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้
บอกว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการขับรถเร็วเกินกำหนด
คนขับอาจจะมีอาการเหนื่อยล้า

ถ้าจะยกเลิกการให้บริการรถตู้สาธารณะ
แต่จะผลักดันให้มีการใช้รถตู้ในการขนส่งข้ามจังหวัดน้อยลงค่ะ
เราก็คิดในเรื่องของการที่จะทดแทนในเรื่องของรถตู้

ซึ่งรอบของการทดแทนนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ
ถ้ารถรุ่นปี ห้าสอง นั้นก็อยู่ในปี หกสอง
ปี หกสอง ซึ่งก็จะเริ่มเอารถขนาดใหญ่เข้ามาทดแทน
แต่เราต้องให้เวลาในการปรับตัวของรถตู้ขึ้นมาเป็นรถใหญ่
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าคือจะไม่ให้มีเลยเนี่ยมันยาก
ก็อาจจะลดจำนวนปรับเปลี่ยนเรื่องของรถตู้
ให้เป็นขนาดที่ใหญ่มากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
มาดูความคืบหน้าในการจ่ายเงินค่าสินใหม่ทดแทนของทางบริษัทประกันภัย
ที่จะต้องเสียให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะคะนายอรันศรีว่องไทย
ประธานคณะกรรมการกฎหมายและกฎระเบียบสมาคมประกันวินาศภัย
ประเมินว่าในส่วนของรถตู้ที่เกิดอุบัติเหตุนั้นน่ะนะคะ
เมืองต้นบริษัทประกันจะจ่ายให้กับผู้เสียชีวิตคนละ เจ็ดแสน บาท
จากการทำประกันภัยรถภาคบังคับ และประกันภัยรถภาคสมัครใจประเภท สาม
ส่วนคนขับรถตู้จะได้รับเงินชดเชยเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
เพราะถูกพิสูจน์ว่าเป็นผู้กระทำความผิด
ถ้าพิสูจน์ว่าผิดจริงก็จะได้รับเงินน้อยลงมานะคะ